แต่ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันต่อ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือต้องบอกว่าค่ำคืนที่จัดงานกันมาเนี่ยนะ

แน่นทุกวันแฟนเพลงมาเยอะทุกวันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพอใกล้วันออกสลากินแบ่งแบบนี้นะคนยิ่งเยอะ
สิ่งที่แฟนเพลงพลาดไม่ได้ก็ต้องไปขอพรที่หุ่นพ่อวัยพฤษกันนั่นแหละค่ะ
คือต้องบอกว่าการจัดงานรำลึกครบรอบหนึ่งปีการจากไปของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ศิลปินแห่งชาติที่จัดขึ้นที่วัดวังน้ำเย็นจังหวัดสุพรรณบุรีถึงแม้ว่าจะจัดมาเป็นคืนที่สี่แล้วนะ
แต่แฟนเพลงคุณผู้ชมดูเอาเถอะเนืองแน่นทุกวัน
โดยเฉพาะแฟนเพลงที่เขาตั้งใจมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาบและขอเลขเด็ด
จากการล้วงหายหยิบลูกปิงปองที่สาราวัยพฤษ
ซึ่งมีหุ่นรูปหล่อของพ่อวัยพฤษถึงสามหุ่นด้วยกันคุณผู้ชมดูนะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยนะมีแฟนเพลงเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลย
ทั้งกรุงเทพเอ่ยนครปฐมอุทัยธานี
รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาก็มาล้วงหายเสี่ยงโชคด้วย ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไหนซิไหนซิขอไปดูซะหน่อย
ว่าเขาได้ตัวเลขจากการล้วงหายเนี่ยเป็นตัวเลขอะไรบ้าง
คุณพี่เขาก็ใจดีค่ะแฟนเพลงท่านเนี้ยล้วงหายได้เลขอะไรจ๊ะ
ศูนย์ สอง สาม น่ารักมากเลยนะคะ ได้เลขอะไรครับเนี่ย เอาไปทำอะไร ครับเนี่ย
ส่วนอีกคนค่ะก็ล้วงหายเหมือนกันได้เลขมาสามตัวคุณผู้ชมค่ะดูซิฟึบ
คุณพี่ท่านนี้ เลขที่ได้คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ เออ
แต่ไม่แน่ใจนะว่าศูนย์หรือเปล่าหรือจะเป็นเลขเก้าหรือเปล่าตัวหลังอะ
แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะได้เลขมาปุ๊บทำอะไรต่อดีคะ
ไปค่ะพุ่งปรีไปที่แผงขายลอตเตอรี่ค่ะ
ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อทันที เจอเลยเนี่ย
แต่หนึ่งสามหนึ่งเลขหน้าก็สวยนะ อืม นะพลาดไม่ได้เหมือนกันนะ
สำหรับการแสดงคอนเสิร์ตเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ยังมีศิลปินแน่นเวทีเหมือนเดิมค่ะ
เริ่มจากนักร้องสาวจอมขวัญกัลยาหรือจะเป็นพี่ไก่จันจวงดวงจันทร์
ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมาพร้อมกับหลานชายเพชรพุ่มพวงค่ะ
มาร้องเพลงโลกของพึ่งและขอให้รวย
หลังจากนั้นค่ะพี่ลูกนกสุภาพรก็มาร้องเพลงดังอย่างคุณลำไยด้วย
รวมไปถึงพี่รุ่งสุริยาค่ะได้มาร้องเพลงที่ครูสลาแต่งอาลัยคุณอาวัยพฤษด้วย
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันสักนิดหนึ่งค่ะ
นุกแค่ไหนบอกเลยว่าข้างล่างก็สนุกไม่แพ้กัน
เห็นหน้าเวทีนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ

อาเจรเชิญยิ้มนะกำลังม่วนเลยนะคะ

ก็ลงมาร้องเพลงเต้นไปกับพี่แม่ข้างล่างไปเลยจ้า

ก็อยากจะมอบความสุขให้แฟนเพลงที่ยังรัก
แล้วก็ยังสนับสนุนเพลงลูกทุ่งแบบนี้ค่ะ
พ่อเห็นหน้านกเนี่ยไอ้นกเองอยู่ไหนทำอะไรยังไงเองกลับมา
เองกลับมาดังพ่อจะเคาะหัวให้ตลอด
รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้รู้จักพ่อที่เป็นครูบาอาจารย์
แล้วก็ดีใจที่ได้มางานของพ่อ

ความสนุกสนานให้กับแม่ทุกคน
สนุกจริงนะดูจากบรรยากาศแล้วนะส่วนในค่ำคืนนี้ค่ะ
คืนก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

ซุปตาตลกอย่างพี่หม่ำจกมกจะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มีทั้งพี่ทศพลหิมพานแซคชุมแพร

รอติดตามกับบันเทิงไทยรัฐได้เลยนะคะ

เผื่อเราจะได้เลขเด็ดจากพี่หม่ำกลับมาเป็นของฝากติดไม้ติดมือก็ได้
เพราะฉะนั้นจ้องบันเทิงไทยรัฐเอาไว้ให้ดีนะคะ
เดี๋ยวจูงมือพี่หม่ำแล้วก็ไปล้วงหายเลย